เจ้าหนึ่งอะครับมีความคิดพิเรนอยู่ในหัว
เอ๊ถ้ามันมีคนมากระซิบข้างหูนี่จะทำยังไงวะ

บอกว่ากลับดีนะ

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ซึ่งแน่นอนครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังเรื่องหลอน
เหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียล

แต่ก่อนที่จะไปพบกับนักเล่าหลอนของเราในค่ำคืนวันนี้

สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้น

จะส่งมาเป็นเรื่องยาวหรือจะส่งมาเป็นเรื่องย่อ

อยู่ที่ความสะดวกของคุณผู้ชมครับ

เป็นนักเล่าหนุ่มหน้าใหม่ที่จะมาสร้างความหลอนให้กับชาวสถานีผีดุในค่ำคืนวันนี้
ตอนนี้เขาพร้อมที่จะพบกับคุณผู้ชมแล้วส่วนจะเป็นใครนั้นไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาประจำการนั่งข้างผมในเดือนมิถุนายนพร้อมเป็นที่เรียบร้อยครับ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะครับว่าตลอดเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยเราก็จะมีการเชิญเหล่าบรรดานักเล่า

หน้าตาดีมานั่งคุยประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
และในวันนี้โอ้โหต้องบอกเลยฮะ
หน้าตาดีหล่อเท่สมาร์ท

คุยกันผ่านทางสายโทรศัพท์ ขอบคุณมากที่ให้เกียรติ ใช่ครับผม ครับ เช่น
เยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุ คุณกายเคยโทรมาเล่าเรื่องใน เช่นกันครับ
โรงแรมนี้ยังเปิดให้บริการ รวมไปถึงประสบการณ์ที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้ ใช่ครับผม
ว่าเป็นประสบการณ์ตรงหรือเปล่า อ่าเป็นประสบการณ์ที่เพื่อนเล่าให้ฟังครับ ใช่ครับผม เพื่อนเล่าให้ฟัง หลอนติดล้อ โอ้โหมาดูเดือดเลยนะเอ อ หลอนติดล้อที่ว่านี้เพื่อนคนนี้เขาเล่าให้ฟังว่าไงครับคุณกายใช่ครับผม ใช่ ครับ คืออย่างงี้ครับอ่าหลังจากที่ผมได้ไปโทรอ่า
แล้วก็เล่าเรื่องราวตรงนี้ให้ฟังแต่ปรากฏว่าเพื่อนที่เล่าให้ฟังเนี่ยครับ
เขาเป็นแค่หนึ่งในผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์

ทีนี้ตัวละครนะครับจะมีทั้งหมดอยู่สี่คน
ผมจะขอแทนให้เขาว่าเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ เลย

จริงแล้วเนี่ยสองโทรมาโทรมาเล่าให้ผมฟังก่อน
นะครับแล้วก็ ฟังไปฟังมาเนี่ยเฮ้ยต้นเรื่องมันคือหนึ่ง
ก็เลยต้องไปขอข้อมูลเพิ่มเติมจากหนึ่งนะครับ
ทีนี้ผมก็เลยขออนุญาตกลายเป็นว่า
เล่าในมุมของหนึ่งแทนดีกว่า
เรื่องนี้นะครับย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก ห้าถึงหก ปี
ตอนนั้นเนี่ยเพื่อนผมกลุ่มหนึ่งนะครับเขาจะแต่งงาน
แล้วก็ ไปแต่งงานเนี่ยไปแต่งงานที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งทางภาคภาคเหนือ
ผมไม่ระบุเรื่องจังหวัดนะครับ

ทั้งสี่คนนี้ครับเป็นแขกรับเชิญของทางเจ้าบ่าว

แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามนี้ครับ
เหมือนเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว ใช่เพื่อนเจ้าบ่าว

ทั้งสี่คนเนี่ยครับได้รับเชิญจากเจ้าบ่าวบอกว่า
เนี่ยจองที่พักไว้ให้แล้วรีสอร์ทที่จัดงานเลย
แล้วก็เดี๋ยวพวกเองก็มากัน
แล้วก็มาเที่ยวก่อนวันหนึ่งแล้วก็วันถัดไปก็ร่วมงานพิธี
พอถึงวันที่เขาต้องเดินทางไปที่จังหวัดจังหวัดนั้น
ก็ไปขึ้นเครื่อง ขึ้นเครื่องบินไปลงที่จังหวัดนั้นนะครับทั้งสี่คน
นะครับเราก็ เช่ารถขับเพื่อที่จะไปที่รีสอร์ทนะครับ
ปรากฏว่ามาถึงที่จังหวัดนั้นเนี่ยก็สักประมาณช่วงบ่ายครับบ่ายสองกว่า
ก็เก็บข้าวเก็บของอะไรกันจากที่สนามบินนะครับ

อธิบายก่อนรีสอร์ทเนี่ยเขาจะ

รีสอร์ทเนี่ยครับติดอยู่กับถนนใหญ่นะครับ
แล้วก็จะมีซุ้มทางเดินเข้าไปในรีสอร์ทนะครับ
แล้วก็คือเป็นทางตรงเข้าไปข้างใน
แล้วก็จะเจอกับทางบ้านพักเป็นหลังไป
แสดงว่ารีสอร์ทแห่งนี้ตกแต่งสไตล์สไตล์แบบท้องถิ่นเลย

คือผมดูในรูปเขาสวยมาก นะครับสวยๆจริงๆ นะครับผม อ่า อืม
เจ้าบ่าวเขาเหมา บ้านหลังหนึ่งไว้ให้ทั้งสี่คนอยู่
ให้พี่แจ๊คนึกถึงหัวใจทั้งสี่ห้อง
นะครับแล้วก็ด้านล่างซ้ายห้องล่างซ้าย
คือห้องที่พวกเขาสี่คนจะได้อยู่
แต่ว่าข้างบนเนี่ยอีกสามห้อง

คือจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าบ่าวเขาไว้ให้ข้างบน
เป็นพวกนางลำนะครับ
เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยจะมีโชว์
นางลำเขาต้องมาแต่งหน้าทำผมแล้วก็มันอาจจะต้องใช้เวลา
ก็ปรากฏว่าพอมาถึงปุ๊บก็เอาข้าวเอาของมาเก็บกันในห้อง

ประตูห้องเนี่ยมันจะเป็นเหมือนประตูตู้กับข้าว
ที่เราต้องดึงประตูไม้ดึงเข้าหาตัวเนอะ
ทีนี้พอเราเข้าเข้ามาทางห้องแล้วเนี่ยฝั่งขวามือจะเป็นเตียงสองเตียง
เตียงใหญ่สองเตียงวางติดกัน
ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับถัดไปเป็นตู้เสื้อผ้า
ไปทางด้านในเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำนะครับที่อยู่ติดกันกับฝั่งเตียงด้านใน
นะครับผมหนึ่งเนี่ยที่เราคนที่เล่าให้ผมฟังเนี่ยเขาด้วยลักษณะเขาตัวเขาเป็นคนที่ตัวใหญ่
เดินทางเนี่ยมันก็ใช้เวลา พักหนึ่งเดินทางก็เหนื่อย
สิ่งที่คนมาถึงโรงแรมหรือว่ารีสอร์ททำอย่างแรกเลยก็คือ

หลังจากวางของเสร็จแล้วเอ้ยเราเหนื่อยแล้วก็ทิ้งตัวลง
ปรากฏว่าไอ้เจ้าหนึ่งเนี่ยด้วยความที่ตัวใหญ่ครับ
ตัวลงบนเตียงไม้ปรากฏว่ามันทำให้เตียงหัก ครับ อืม
คือไม้ที่เป็นซี่ครับมันมันหักฝั่งหนึ่ง
นั่นหมายความว่าจากที่จะนอนได้สองคนเนี่ยจะนอนได้แค่คนเดียว

แล้วก็ค่อยบอกกับทางเจ้าของนะครับ
ก็นั่งพักตามอัธยาศัยกันไปสักพักอะครับ
แล้วก็ตามภาษาครับพวกผู้ชายพอมาถึงที่นี่แล้วก็อยากจะไปเยี่ยมเยียน
แล้วก็อยากจะไป เที่ยวตรงนั้นตรงนี้ของจังหวัดนี้ครับ
ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ดูว่าจะไปเที่ยวตรงไหนดี
หลังจากที่ได้ที่เที่ยวแล้วครับในเมือง
ก็เตรียมตัวแล้วก็เดินทางเข้าไปเที่ยวในเมืองกันนะครับผม
จังหวะที่เขาขับรถออกจากรีสอร์ทออกไปที่ทางตัวเมือง
ปรากฏว่าผ่านวัดวัดหนึ่ง
ปรากฏว่าป้ายหน้าวัด
มันเป็นป้ายเชิญชวนให้ประชาชนมาร่วมงาน
มันคือ วันลอยกระทงครับพี่แจ๊ค

เขาก็เลยกะว่าอะเดี๋ยวเราเที่ยวในเมืองเสร็จแล้วเนี่ย
ตอนเย็นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้ามาเที่ยวที่วัดกันมาเดินเล่นมาหาของกินประมาณนี้นะครับ

พอถึงตอนค่ำก็กลับมามาที่วัด
วัดเนี่ยครับอยู่ไม่ไกลกับรีสอร์ทห่างไปประมาณสัก สามถึงสี่ กิโลนะครับมันก็ถ้าขับรถก็แป๊บเดียว
นะครับ ปรากฏว่าไอ้ป้ายเชิญชวนเนี่ยครับเชิญชวนจริง

หาที่จอดรถไม่ได้
รอบวัดหรือลานจอดรถที่วัดเนี่ยก็ไม่มี
ขับวนหาลานจอดรถอยู่นานมากนะครับ
ก็ไปได้ที่จอดที่จอดหนึ่งอยู่ห่างจากวัดประมาณสักสองถึงสามร้อยเมตร

ก็ถือว่าก็เดินเดินเดินก็ หอมนิดนึง

ไม่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นลานจอดแต่ว่ามันเป็นลานกว้าง
แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่อยู่ตรงนั้น
ด้วยความที่เขาเข้ามาตอนหัวค่ำแล้วเนี่ยมันก็มืด
บวกกับตรงนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีไฟด้วย อืม

เจ้าสองนั่งหน้าแล้วสามกับสี่ก็คือนั่งหลังนะครับ
พอถึงที่เนี่ยกำลังจังหวะที่กำลังจะจอดรถอะครับ
มองที่ กล้องมองหลังรถนะครับบวกกับเซ็นเซอร์รถก็ดูว่ามันมันมีอะไรข้างหลังหรือเปล่าครับ
ปรากฏว่ากำลังถอยไปจอดข้างต้นไม้ใหญ่เนี่ยครับ
จังหวะที่ถอยไปมันก็ติ๊ดธรรมดาเซ็นเซอร์ที่เขาร้องนะฮะ
ปรากฏว่ามันมีเสียงตึ้ง

หนึ่งก็ตกใจก็เหยียบเบรกอะไรวะ
หนึ่งกับสองเห็นสองคนเขาก็ตกใจ
เพราะว่าที่เขาชนเนี่ยมันคือสารตายาย

ของที่อยู่ด้านในเนี่ยก็กระจัดกระจายลงข้างล่างหมดเลย
สารตายายคือก็เอาจริงก็ไม่เล็ก
ไม่เล็กเท่าที่เขาอธิบายครับ

ใช่แต่ว่าทำไมเซ็นเซอร์ถึงไม่จับ

แล้วก็จังหวะที่ชนเนี่ยของข้างในอย่างที่บอกคือกระจาย

ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตานางรำ
ตุ๊กตาตายายของที่เขาเอามาวางไว้ครับ
ก็ทั้งสี่คนก็ช่วยกันเก็บของยกขึ้นมาวางไว้ที่เดิม

ด้วยความที่ไม่ได้ตั้งใจเขาก็เลยยกมือเหนือหัวครับ
แล้วก็บอกว่าขอโทษไม่ได้ตั้งใจจริงนะ

คิดว่าดวงไม่ดีแล้ว ไม่ สบายใจแล้วเลื่อนไปข้างเลื่อนไปข้างหน้านิดนึง ไม่สบายใจ แล้วเออผมผมก็ไม่จอด
แต่ยังอยู่ในอาณาบริเวณเดิม แล้วลืมถามว่าเขาเล่าให้ฟังไหมว่าตอนนั้นลานจอดรถเนี้ยมีรถคันอื่นจอดไหม ใช่ใช่ใช่
มีครับแต่ว่าน้อยมากแต่ว่าเขาเลือกตรงนั้นเพราะว่ามันมันกว้างสุดแล้วมันจอดง่ายด้วย
ครับผมเขาก็เข้าไปเที่ยวกันในในวัด
ก็ไปเดินซื้อของกินหลักไม่ได้มาลอยกระทง
เราจะมาหาของกินเพราะว่าเขาสายกินกันด้วยนะครับ
ก็ ล่วงเลยระยะเวลามาประมาณช่วงสักดึกแล้วครับ
เริ่มดึกแล้วก็เฮ้ยเรารีบกลับกันดีกว่า
เพราะว่าพรุ่งนี้ตื่นเข้างานแต่งแต่เช้า
เพราะว่างานเขาจะเริ่มเช้าอะครับพี่แจ๊คประมาณสักหกโมงเจ็ดโมง
นั่นหมายถึงว่าพวกเขาทั้งหมดนะครับต้องตื่นตั้งแต่ประมาณตีห้า

นะครับก็ยกพลกลับกัน
กลับก็ไปที่รีสอร์ทปุ๊บก็โอเคจัดแจงกัน
ไปอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวเข้านอน อืม
ปรากฏว่าไอ้เตียงที่บอกว่านอนได้เหลือนอนได้แค่คนเดียวครับ

ก็เลยดึงฟูกจากในตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าที่เขามี
ปกติเขาจะมีมีฟูกใช่ไหมครับพี่แจ๊ค
เขาก็เลยดึงฟูกเนี่ยไปนอนฝั่งตรงข้ามที่เป็นโต๊ะติดกับโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ

และหนึ่งกับสองเขานอนด้วยกันนะครับ
กับสี่เนี่ยเหนื่อยล้าแล้ว

ก็เลยเหลือแค่๑กับสอง หนึ่งกับ
เนี่ยด้วยความที่หลังจากจบแล้วเรียนจบแล้ว
ก็ต่างคนต่างไปใช้ชีวิต
ไปทำงานไป ดูแลตัวเอง
ครับแล้วก็พองานแต่งเพื่อนเนี่ย
มันก็เลยทำให้พวกเขาได้กลับมาเจอกัน
มันก็เลยกลายเป็นว่าหนึ่งกับสองเนี่ยมีเรื่องคุยกันเยอะ
หนึ่งกับสองก็นอนไม่หลับก็นอนนอนคุยกันครับ

อ่าทีนี้ระหว่างนอนนอนคุยไปสักพักหนึ่งอะครับ
ก็ปรากฏว่า มีเสียงนะครับมาจากข้างบน
คือบ้านหลังหลังนี้ครับข้างล่างเนี่ยจะเป็นปูนหน่อย

ตึ้งตึ้ง สองที
แล้วก็พี่แจ๊คเลี้ยงหมาใช่ไหมครับ
แล้วก็พอตึ้งเสร็จปุ๊บก็มีเสียงแบบนั้นด้วย
เขาหนึ่งเนี่ยก็เลยบอกว่าไอ้ข้างบนทำไมมันยังไม่นอนกันอีกวะ

แล้วเขาก็ด้วยความที่แบบว่า สนุกปากอะครับ
พูดพูดด้วยความสนุกปากครับพี่แจ๊คบอกว่าเนี่ย ป่านนี้ยังไม่นอนนะแล้วพรุ่งนี้ไม่มีแรงลำเดี๋ยว น่าดูจริงๆเขาใช้คำพูด
แล้วพรุ่งนี้ไม่มีแรงลำเดี๋ยวหน้าดู
ตายแล้วเออได้จริงได้ยินจริงหรือเปล่าวะหนึ่งก็เลยพูดขึ้นไปบนบนเพดานนั่นนะครับบอกว่าขอโทษนะครับ แบบนี้ฮะ เราก็เห็นว่าท่าไม่ดีแล้ว ทำตัวไม่ดีก็เลยอะนอนกัน อืม
หนึ่งกับสองนอนกันก็นอนกันไปสักพักหนึ่งครับพี่แจ๊ค
หนึ่งเขาก็กึ่งหลับกึ่งตื่นเดี๋ยวหลับตื่นตื่น
เพราะว่ามันด้วยความมีความคิดเยอะแยะครับ
มันก็เลยทำให้เขานอนไม่ค่อยหลับ ปรากฏว่ามันมีเสียง
เสียงดัง เคาะเหมือนเหมือนมือเคาะกันกับไม้
เสียงไม่มาจากข้างบนครับแต่ทีนี้ เสียงอะครับ มันดังอยู่ในห้อง
แต่มองไปมองไปดูข้างหน้าเนี่ยเสียงมันมาจากทางข้างหน้าทางฝั่งโต๊ะเครื่องแป้ง อ่า
ซึ่งสามเนี่ยนอนอยู่ตรงนั้น
ด้วยความที่เขาตัวใหญ่ใช่ไหมครับพี่แจ๊คคือเขาไม่สามารถนอนตะแคงซ้ายหรือตะแคงขวาได้ครับ
โงกหน้าไปดูว่าไอ้สามมันเคาะอะไรวะมันละเมอหรือเปล่า
แต่ปรากฏว่า สามนี่เอามือซุกลงไปในผ้าห่มนอนแน่นิ่งเลยครับ
ไม่เคาะ แน่ ๆอ่า ไม่เคาะ แน่ไม่ได้เคาะแน่นอนครับไม่ได้เคาะแน่นอน แล้วก็เอ๊ะเสียงใครเคาะ
หลังจากนั้นเนี่ยเสียงเนี่ยจากที่อยู่ข้างในห้องนะครับ
กลายเป็นเสียงหน้าห้อง ที่ประตู

หนึ่งเนี่ยจริงแล้วหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่มีเซนส์นะครับ
เราก็คิดได้เลยว่าวันนี้เจอดีแล้ว
ด้วยความที่ปากไม่ดีแต่เจอดีแน่นอน
ก็เลยพยายามดู
เปิดตาดูเลยดูเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
เคาะแล้วไงต่อ ขอดูหน่อยเถอะ ปรากฏว่าสมใจอยากครับพี่แจ๊ค
ประตูมันเปิด ประตูที่เป็นประตูไม้ประตูตู้กับข้าวเปิดออก
มันเอ๊ะออก แล้วดูซิว่ามันจะมีอะไรมีจริงครับพี่แจ๊ค
ปรากฏว่าเป็นมือ มีมือยื่นเข้ามาจากนอกห้องอะครับ
เข้ามาในห้อง นะครับ เท้าที่ขอบประตูฝั่งซ้าย อ่า อ่า
ถ้าเราจะเข้าห้องนี้ครับพี่แจ๊คเราเปิดประตูตู้เหมือนประตูตู้กับข้าว
แล้วเราจะเข้าห้องอะครับมือไม่มือซ้ายหรือมือขวาเนี่ยเราต้องเท้าฝั่งข้างเพื่อที่จะเข้าห้อง
ในลักษณะนั้นนะครับมันเหมือนที่คนจับแล้วจะเอี้ยวตัวเข้ามาในห้อง
ลักษณะเหมือนแบบนั้นนะครับ เอ่อแต่ว่ามือที่คุณหนึ่งเห็นเนี่ยไอ้เจ้าหนึ่งเห็นเนี่ย
มันลักษณะเป็นเหมือนกับมือนางลำ
มือนางรำก็จะมี เล็บ ฟ้อน ๆงอนงอนอ่าอ่า อ่า อ่า อ่า อ่า จะ มีเล็บหน่อย ใช่ ใช่ใช่ ใช่ แบบนั้น แบบนั้นแล้วก็ซีด
ดูแล้ว เหมือน สีซีดเขียวแบบเน่าอย่างนั้นเลยครับพี่แจ๊ค
แต่ผิดสังเกตอย่างหนึ่งคือมันผิดรูป
หมายความว่าคือแขนเราแบบตรงนี้ครับแต่ว่าคือเหมือนกับหัก

เหมือนกับจะเข้าจะเข้าอย่างเงี้ยครับ อืม
หลังจากนั้นก็ภาพตัดเลย
สะดุ้งตัวอีกทีหนึ่งสามกับสี่มาเรียก

ก็ เข้าไปร่วมงานแต่งนะครับ
ก็ ไปช่วยงานเขาไปถ่ายรูปให้นะครับรับแขกหรือว่าช่วยยกคงยกของอะไร

นะครับ ก็หลังจากอันนี้ผมข้ามงานแต่งไปเลยเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไร
ไอ้หนึ่งเนี่ยครับเขาก็ คิดอยู่ว่าจะพูดดีไหม

เมื่อคืนกูเจอแบบนี้ เขาก็เล่าให้ฟัง

มือแขน ห่างๆนี้เข้ามา เออ
สองก็บอกว่าเออกูก็เห็น

แล้วเขาก็เห็นอยู่เหมือนกันนะฮะ
ไอ้สามกับสี่นี่ไม่ต้องพูดถึงก็หลับไปก่อนแล้ว ครับ

มันเป็นสิ่งที่พวกมึงปรุงแต่งไปเองคิดไปเอง
แล้วก็มึงอาจจะแบบเพลียไปเที่ยว
ไปดูงานที่วัดมาแล้วไปเห็นอะไรมาแล้วจำมาเป็นภาพมาฝันหรือเปล่า
นะครับคือเจ้าบ่าวเขาเขาให้เหตุผลแบบนี้นะครับ
แต่ด้วยความที่หนึ่งเขาตื่นมาแล้วได้ยินคำว่านางลำมารอแล้วเนี่ย
ก็เลยเอกใจว่าเอ๊ะถามกับไอ้เจ้าบ่าวเลยบอก
มึง ไอ้พวกนางลำนี่ลงมาตั้งแต่กี่โมง อืม
เจ้าบ่าวบอกว่าไม่ ไม่ได้มาพักแล้ว

เขาก็เลยตัดสินใจที่จะตื่นเช้ากันเองแล้วมากันเอง
นั่นหมายถึงว่ากับว่าเมื่อคืนชั้นบน
ไม่มีกลุ่มนางรำมาพัก ไม่มีใครอยู่

เสียงตึ้งตึงตังที่ได้ยินบนบนเพดานหรือชั้นข้างบนเนี่ย
ก็แน่นอนแหละว่ามันไม่มีคนนะครับ
ด้วยความที่แบบว่าสงสัยว่าเอ๊ะเรากำลังเจอกับอะไรอยู่
แล้วก็พยายามที่จะไม่คิดมากแหละถือว่ามาเจอของดี
ของดีเมืองนี้ กลับไปเป็นของฝากชีวิตแล้วกัน นะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เช็คเอาท์ออกเก็บข้าวเก็บของออก
จะอยู่เที่ยวกันอีกวันหนึ่งนะครับย้ายจากรีสอร์ทเนี่ย
ไปพักโรงแรมในตัวเมือง นะครับ ก็ วันนั้นก็ใช้ชีวิตกันไป ครับ
เที่ยวกัน หาข้าวกินเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ว่ากันไป ปรากฏว่าตอนเย็น
นะครับตอนเย็นเนี่ยเจ้าบ่าวเขาโทรมาหาหนึ่ง บอกว่ามึงอยู่ไหน
บอกอ๋อเนี่ยกินข้าวอยู่ร้านนี้ร้านนี้มีอะไร จะบอกว่า อืม
กูลืมของว่ะบอกลืมที่ไหนลืมที่รีสอร์ท
บอกมึงลืมลืมอะไรที่รีสอร์ทปรากฏว่าลืมต้นกล้วย ที่เขายกขบวนแขนมา
เราต้องไปเอากลับมา เขาเลยบอกว่าว่างไหมไปเป็นเพื่อนหน่อย ครับ อืม
เจ้าหนึ่งก็เลยบอกว่าได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวขับรถไปรับ
คือเจ้าบ่าวเขาอยู่บ้านบ้านเจ้าสาวแล้วครับเพราะว่าเจ้าสาวเนี่ยเขาเป็นคนคนพื้นที่ตรงนี้นะครับ
ก็ปรากฏว่าเอาเจ้าสามกับเจ้าสี่ไปทิ้งไว้ที่โรงแรม
ส่วนกับเจ้าหนึ่งเจ้าสองเนี่ยก็มาด้วยกัน
ก็ปรากฏว่าก็มารับเจ้าบ่าวแล้วก็กลับไปที่รีสอร์ทอีกครั้งหนึ่ง อืม
ปรากฏว่าตอนตอนที่จะเข้าไปที่รีสอร์ทนะครับ
ก็โทรหาคุณป้าที่เขาดูแลรีสอร์ทแห่งนี้ครับ
บอกว่าลืมของจะขอเข้าไปข้างในหน่อย
พอดีช่วงนั้นเนี่ยมันไม่ค่อยมีคนมาพักครับพี่แจ๊ค
คือคนพักมามาน้อยมากนะครับ
คุณป้าเจ้าของที่ที่ดูแลเนี่ยครับคุณป้าที่ดูแลเขาบอกว่าเข้าไปได้เลย
ประตูแค่คล้องธรรมดามันไม่ได้ล็อกกร เปิดเข้าไปได้เลย ครับ
แล้วก็ไปหยิบของแล้วก็เสร็จเรียบร้อยเนี่ยกลับออกมาก็คล้องปกติเหมือนเดิม
เขาก็โอเครับทราบพอมาถึงปุ๊บก็จอดรถอยู่ที่ข้างข้างรีสอร์ท

ก็ เจ้าสองเนี่ยบอกว่าพวกมึงแค่ลงไปหยิบของ
แล้วก็กลับมามันไม่นานสตาร์ทรถทิ้งไว้เดี๋ยวกูรอบนรถเองแล้วกัน
ปรากฏว่าไอ้เจ้าบ่าวกับเจ้าหนึ่งเนี่ยก็ลงไปเอาของด้วยกัน
มันจะเป็นเหมือนกับบ้านไม้นะครับมีสองชั้นนะฮะ
ต้นกล้วยเนี่ยเขาลืมไว้อยู่ที่ชั้นสอง นะครับ
พี่แจ๊คตอนที่เขาจัดงานแต่งเนี่ยงานลื่นเริงเนี่ย
มีคนเนี่ยมันดูสนุกสนานมันดูบรรยากาศที่แบบว่าสวยงามจริง
แต่พอถึงเวลามันไม่ที่มันไม่มีคนเนี่ย มันเงียบน่ากลัวมากครับพี่แจ็ค เงียบแล้วนะ
แล้วบรรยากาศมันวางเวงไฟแทบจะไม่ได้เปิดเลยครับ
ข้างหน้าตรงนั้นมันมืดมาก
แล้วด้วยความที่เขาไปกันสองคนไฟก็ไม่เปิด
แล้วเอายังไงดีก็หยิบโทรศัพท์มาทั้งคู่
เปิดไฟข้างหน้าส่องทางเรา

ปรากฏว่าเดินขึ้นไปปุ๊บหยิบของอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เจ้าหนึ่งอะครับด้วยความที่พิเรนมีความคิดพิเรนอยู่ในหัว
คิดบอกว่าเอ๊ถ้ามันมีคนมากระซิบข้างหูนี่จะทำยังไงวะ
เพื่อ เออ ด้วยความที่เขาเป็นคนคิด แบบ แปลกๆ
แล้วก็บอกว่าแล้วจริงแล้วเป็นคนที่มีเซนต์นะฮะ
แล้วก็บอกว่าเออคือแค่ประมาณว่า
ไอ้ที่แห่งนี้มันจะมีอะไรสักอย่างไหมมันจะมีอะไรที่เรามองไม่เห็นหรือเปล่านะฮะ

บอกว่ากลับดีนะ

ปากก็อะผมผมพูดเลยว่าปากก็ปากดีอะ

เรียกไอ้เจ้าบ่าวบอกมึงมึงมึงได้ยินหรือเปล่า
มึงได้ยินไหมแต่พูดเสียงดังเลยนะครับ
เจ้าบ่าวไม่พูดอะไรบอกว่ามึงเงียบมึงเงียบ
แล้วด้วยความที่เขาต้องอุ้มตัวต้นกล้วย
แล้วก็แฟลตก็ไม่ได้เปิดแล้วให้เพื่อนไอ้เจ้าหนึ่งเนี่ยเป็นคนเปิดแฟลต

ปรากฏว่าเจ้าบ่าวเนี่ยอุ้มต้นกล้วยลงจากบ้านไม้ไปด้วยความรวดเร็วครับ

ด้วยความที่ไอ้เจ้าหนึ่งนะครับเป็นคนที่ตัวใหญ่เนอะ
แล้วก็ ค่อนข้างที่จะเคลื่อนที่ได้ช้ากว่าก็วิ่งตามไปทีหลัง

บอกมึงมึงได้ยินไหมได้ยินไหมแบบเนี้ย

เขาก็หันหน้ากลับมาประมาณว่าแบบ
มึงหยุดพูดได้ไหมแต่ว่าใช้สายตาครับพี่แจ๊ค
แต่ปรากฏว่าสายตาของเจ้าบ่าวเนี่ย ไม่ได้มองเจ้าหนึ่ง

เจ้าหนึ่งที่ถือไฟถือแฟลตโทรศัพท์อยู่เนี่ย
ส่องหน้าไอ้เจ้าบ่าวเนี่ยว่าว่าเจ้าบ่าวเนี่ยไม่ได้มองที่เจ้าหนึ่ง

คือไม่ได้มองหน้าตัวเองอะมองอะไรวะ เออ มองอะไรวะ
พอมองอะไรวะปุ๊บก็หันกลับไปด้วยความเร็ว
ส่องเข้าไปข้างชั้นบนที่เป็นบ้านไม้ปรากฏว่ามีผู้ชาย
มีอายุหน่อยใส่ชุดหม้อห้อมยืนอยู่
ยืนประมาณว่าเหมือนคนแก่มาส่งลูกหลานประมาณ

เหมือนมายืนส่งว่าอ่ากลับกันดีดีเมื่อกี้เขาบอกแล้วไงฮะ ครับ
ปรากฏว่าเฮ้ยไอ้หนึ่งตกใจ

โกยไปแล้วครับ อุ้มต้นกล้วยหนีไปแล้ว อุ้มต้นกล้วยหนีไปแล้ว
หาไม่เจอแล้วเอาตายแล้วเออเรียกรอด้วยรอด้วย

เรียบร้อยวิ่งกลับมาที่ลานจอดรถ ครับ
เจ้าบ่าวก็ยืนรออยู่ที่ที่ลานจอดรถนะครับยืนอยู่ข้างรถ
แล้วก็พยายามนึกคิดอะไรอยู่ของเขาแต่ด้วยความที่เจ้าหนึ่งครับที่บอกว่าตัวใหญ่
วิ่งตามมาทีหลังเนี่ยแล้วเขาก็หอบนิดนึงปรากฏว่าไอ้โทรศัพท์ที่เขาเปิดแฟลตอยู่เนี่ย
ส่องเนี่ยมันไปส่องติดอะไรบางอย่าง เห็นอะไรบางอย่างอยู่ที่ล้อรถ
ข้างหลังฝั่งขวา เป็นแววๆครับ

เขาก็เลยเดินไปใกล้แล้วก็เอาเอาแฟลตโทรศัพท์ส่องดูครับ
มันเป็นแขนของตุ๊กตานาง

เหรอ คือตอนที่จังหวะ ใช่ครับ
เดาว่าจังหวะคือถอยไปชนศาล แล้วก็ไป ทับตุ๊กตานางรำ ใช่ แล้ว ของหล่น ใช่
แล้วแขนหัก แขนก็ติดอยู่กับดอกยางรถอย่างนี้เห รอ ใช่ ถูกต้องครับ
สภาพนั้นเลยครับ แล้วที่น่ากลัวกว่านั้นครับพี่แจ๊ค
ที่ผมบอกว่ามือที่เข้ามาในห้องสภาพมันผิดรูป
มันสภาพเดียวกันกับแขนนั้นที่เขาเห็นว่าติดล้ออยู่

เขาก็เลยถึงบังอ้อทันทีว่า

แล้วก็ปรึกษากันสามคนเนี่ยว่าเฮ้ยเอาไงดี

ก็ไปเทียบดูกับตุ๊กตานางลำตัวหนึ่ง

ชัดเจน แล้วก็เอาไงดีวะ
จริงแล้วหนึ่งเนี่ยเป็นอิสลามนะครับ ครับ
หนึ่งก็ถามสองว่าศาสนาพุทธเขาทำยังไง

บ่าวก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าไม่ได้เชื่อเรื่องอะไรพวกนี้อยู่แล้วอะครับ
สองก็มันจะไปยากอะไรวะ
เนี่ยวัดก็อยู่แค่นี้เองไปหาพระสิ
เพราะว่ามันมันก็ค่ำแล้วอะครับ ก็เลือกยืนยันที่จะไป
อย่างน้อยก็น่าจะมีคนพอช่วยได้แหละ ก็ไปกัน
ก็ปรากฏว่าไปเจอ น่าจะเป็นผู้ดูแลคุณลุงคุณลุงผู้ดูแลครับ
เหมือนกรรมการเหมือนมรรคนายกวัดอะไรอย่างนี้
ก็ เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
สับปะเหลอครับก็บอกว่าโอ๊ยหลวงพ่อเขาจำวัดหมดแล้วแหละ อืม
คงไม่มีใครช่วยพวกคุณได้หรอก
พรุ่งนี้เช้าค่อยมาใหม่แล้วกัน โอเคว่าพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวมาใหม่แล้วกันก่อนที่จะกลับกรุงเทพอะครับ ครับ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
เอากาวมาติดเลยมันน่าจะดีกว่ากาวตาช้างเลยเนี่ย อ่า แต่ว่าก็ ก็ผ่านคืนนั้นไปนะครับว่า
ว่าเก็บแขนเอาไว้ไม่ได้ไปทำอะไรต่อกับแขนเขายังไม่ได้ไปคืนนะครับแต่ว่าก็เก็บไว้
แต่ว่าข้อดีก็คือคืนนั้นก็ไม่เจออะไร

ก็พิธีก็ไม่มีอะไรมากครับพี่แจ๊
ก็เป็นแค่พิธีขอเข้ามานะครับ
แล้วก็ไปซื้อตุ๊กตานางลำให้ใหม่
แค่นั้นครับแล้วก็ทำพิธี นะครับผม อืม
แล้วก็ทุกคนก็ ขึ้นเครื่องบินกลับกรุงเทพ

คุณลุงที่เจอในรีสอร์ทเนี่ย

เขาคิดว่าน่าจะเป็นผู้ดูแลหรือว่าคนเท่าคนแก่ที่อยู่ที่นี่

เหมือนกับคอยมากันกับบางสิ่งบางอย่างที่เมื่อคืนอะ
มาแสดงให้เห็นมาแสดงให้รู้สึก

ไอ้เสียงตึ้งเนี่ยผมว่าถ้าเข้ามาเป็นมือนึกภาพตามเลยนะ

แล้วก็พยายามแกรกแกรกตัวเองมา

แล้วก็กระเสือกกระสนมือตัวเองมา

แล้วก็พยายามที่จะเอาแขนตัวเองอะ

ซึ่งมันสอดคล้องกับแขนตุ๊กตานางลำที่มันติดอยู่ที่ล้อรถ

ประตูห้องเนี่ยที่บอกว่าเป็นตู้กับข้าวนะครับ
มันจะต้องล็อกข้างบนกับล็อกข้างล่าง

แล้วเจ้าสองเนี่ยเห็นเจ้าสามเป็นคนล็อกจริง
แต่ว่าก่อนนอนเนี่ยเจ้าสองเขาก็เป็นคนไปรีเช็คอีกทีนึงว่ามันล็อกจริงนะ
แค่ถอยรถชนศาลนี่ก็ผมว่าก็คิดมากอยู่แล้วนะ
ใช่ครับ คิดเยอะอยู่แล้วนะคือปกติทั่วไปถ้าเป็นคนอย่างเราเราเนี่ย
ถ้าเราถอยแล้วเรามองไม่เห็นจริงไม่ได้ตั้งใจจริง
แล้วมันชนปึ้งแล้วลงไปดูมันกลายเป็นสาร

ผมว่าคิดมากนะครับ

แขนหักแขนติดดอกยางมาด้วย

ผมว่าเขายังพออรุมอร่วย
ยังพอเข้าใจคือไม่ได้มาทำอะไรให้มันรุนแรงไปมากไปกว่านี้
หรือเขาอาจจะมาทำแต่มีเจ้าที่คุณลุงมาช่วยมากันเอาไว้ ใช่ครับ
คิดอีกแบบหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าพอวันนั้นนะครับเขาชนแล้วครับพี่แจ๊ค
เราไม่ยกมือไหว้เราไปกันเลยครับ
คิดว่าเหตุการณ์น่าจะเลวร้ายกว่า น่าจะหนัก น่าจะเลวร้ายกว่านี้น่าจะหนักกว่านี้
เพราะว่าเขาคงจะดูที่เจตนาแหละ

เอาจริงก็หาเหตุผลไม่มีเหตุผลอะ
ผมหมายถึงว่าผีบางตนที่โดนคนทำอะไรแบบที่ไม่ได้ตั้งใจ
เช่นขับรถชนเดินผ่านชนของตก
หรือไปทำอะไรที่ไม่ได้ตั้งใจจริง
กลับโดนเล่นงานซะแบบโหหนักหนาสาหัส
หลายๆ เรื่องที่ฟังมาก็เอาถึงขั้นชีวิตก็มีถูกป่ะ
ถูกต้องถูกต้องแล้วโดยเฉพาะ ตุ๊กตานางลำ
ซึ่งผมว่ามันเป็นตัวแทนของผีไทยที่ทำให้ต่างชาติ
รู้จักเรื่องของผีไทยได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะฮะ ใช่ครับ
ถูกไหมครับเพราะว่าด้วยท่าทางด้วยการแต่งตัว
ด้วยวิธีการปรากฏตัวรำแบบไทย
แขนอ่อนช้อยหน้าขาวสวมชะดา
ผมว่ามันเป็นภาพจำของผีไทยที่ต่างชาติทั่วโลกรู้จัก
ต่างชาติบางคนถึงขนาดสะสมโมเดลตุ๊กตานางรำ
มีมี เป็นโมเดลจริงเลยนะเขาคิดว่าเป็นของเล่น
ใช่ใช่ เออแต่มันอาจจะยังไม่ได้ปลุกเสกอะไร
แต่ก็จะมีบางคนที่แบบไม่อยากซื้อแต่ไปเจอเอาตามสารแล้วก็ไปหยิบ
เออแล้วก็โดนแล้วก็โดน
นี่คือเรื่องของโอ้โหนางลำเล่ากี่ครั้งน่ากลัวทุกครั้ง
จริงๆแล้ว พี่แจ็คโทษทีครับอือฮึ
หลังจากกลับจากกรุงเทพอะครับดูเหมือนเรื่องจะจบ
มีต่อ เอาดิ มีต่อ

จำวันแรกที่เขามาถึงได้ใช่ไหมครับพี่แจ๊ค ครับ
แล้วเขาต้องไปเที่ยวในเมือง
ปรากฏว่าทั้งสี่คนเนี่ยครับ
ไปเที่ยวแบบผู้ชาย

เรื่องนี้จะเป็นเรื่องของเจ้าสามที่เกิดขึ้น

แล้วเขาไปได้รู้จักกันกับน้องที่เขาไปไปเจอครับ

แล้วก็ปรากฏว่าตัวละครนี้ตัวละครผู้หญิงคนนี้ก็มาร่วมงานแต่งด้วย
ก็คืออยู่ในทุกเหตุการณ์กับเจ้าสาม
เจ้าสามอยู่ไหนก็คือมีผู้หญิงคนนี้มาผัวพันอยู่ด้วยตลอดครับ

ถึงขั้นที่ว่าเขาต้องนั่งเครื่องบินกลับกรุงเทพกันนะครับ
มาสี่แต่กลับสามเหลือหนึ่งคนที่ไม่กลับ
ก็คือเจ้าสาม เจ้าสามเลือกที่จะอยู่ต่อ

นะครับ แล้วก็คืนที่ หนึ่ง สอง สี่เนี่ยกลับกรุงเทพกันเหลือเจ้าสามเอาไว้
เจ้าสามก็ลงทุนไปเช่ารถต่อเลย
แล้วก็เพื่อที่จะได้แบบอยู่กับน้องคนนี้
แล้วก็กะว่าเดี๋ยวคืนนี้ จะไปอยู่กับน้องเขานะครับ
ก็ไปหาโรงโรงแรมมาอยู่ด้วยกัน
ก็หลังจากที่แยกย้ายกันกับเพื่อนทางเจ้าบ่าวเอง
ก็ไปบ้านเจ้าสาวไปอยู่ที่นั่นก่อน
ก็จริงแล้วบ้านบ้านเจ้าสาวไม่ได้เป็นคนที่จังหวัดนี้

แต่ว่าอำเภอเขาใกล้เคียงกันมันติดกันเหมือนชายแดน
นะครับ ก็ปรากฏว่า เจ้าสามเนี่ย ได้ลงโรงแรมเลยละเดี๋ยวคืนนี้จะไป กับน้องเขาที่นั่น นะครับอืม

ทางเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวครับเขา ขับรถกลับ
หลังจากแยกย้ายเพื่อนนะครับขับรถกลับที่บ้านพักของของเจ้าสาว
ปรากฏว่าเจ้าสาวนะครับเขาพูดขึ้นมา
บอกว่าพี่เนี่ยไอ้สามมันจะเป็นอะไรไหม อืม
ผู้หญิงคนนี้ ก็เพิ่งเคยเจอ เพิ่งรู้จักกัน เพิ่งรู้จักกัน อืม
แล้วจะไว้ใจกันขนาดนั้นได้ยังไง
อย่างน้อยเนี่ย ของเนี่ยมันก็ต้องดูแลไหม
คือคือเจ้าสาวเนี่ยหน้าที่ของเขาอะครับคือถ่ายรูป
เอากล้องกล้องเขากล้องถ่ายรูปตัวเป็นแสนนะพี่แจ๊ค

เชื่อไหมว่าเพื่อนอีกสามคนหรือแม้เจ้าบ่าวเองเนี่ยไม่มีใครได้จับกล้องตัวนี้เลย
แต่ปรากฏว่าเขากล้าฝากไว้ที่น้องผู้หญิงคนนี้ นะครับ อืม
พอถึงพอถึงช็อตที่ทางเจ้าสาวครับคุยกันทางเจ้าบ่าวว่าเออพี่เอาไงกันดี อืม
อย่างน้อยเราไม่ขาดเพื่อนแล้วกัน เจ้าบ่าวคิดแบบนี้เราไม่ขาดเพื่อนแล้วกัน
แล้ว อย่างนี้เราไปเอาของที่มีค่ามาจากไอ้เจ้าสามดีกว่า
อย่างน้อยของมีค่าอยู่กับเราไม่หายแน่นอน
แล้วจะไปอยู่ยังไงก็ไปอยู่กันนะครับ
เจ้าบ่าวเนี่ยก็เลยโทรหาเจ้าสามบอกว่าอยู่ไหน
เจ้าสาวก็เลยบอกว่าอยู่โรงแรมนี้โรงแรมนี้ตรงนี้
ตัวเจ้าบ่าวครับหลังจากส่งตัวภรรยาเขาแล้วครับเขาก็เลือกที่จะขับรถไป
จากจุดที่เจ้าบ่าวอยู่กับ จุดที่เจ้าสาวไอ้เจ้าสามมาอยู่อืม
มันจะคำนวณจากทางที่ใกล้ที่สุด ถูกไหมครับอืม
เจ้าบ่าวเขาก็เลยเลือกเวย์นั้นนะครับก็ขับรถไป
ไปถึงใกล้ถึงที่จุดหมายแล้ว

มืดแทบจะไม่มีรถสวนมาเลยครับพี่แจ๊ค
หายังไงก็หาไม่เจอแล้วก็
ด้วยความที่เป็นห่วงเพื่อนนะครับก็ถามว่าไอ้เจ้าสามนี่มันเล่นอะไรของมันวะ
มันมันเป็นอะไรมันจริงแล้วเขาเขาไม่กลัวว่าปักหมุดผิดจุดหรอก
เขากลัวว่าเจ้าไอ้สามเนี่ยมันโดนผู้หญิงฆ่าปาดคอแล้วชิงทรัพย์ไปแล้วหรือเปล่า
อืมอ่า ก็เลยโทรกลับหาเจ้าสามครับปรากฏว่าเจ้าสามเขาก็รับสายอืมนะครับ
ก็รับสายแล้วก็บอกเนี่ยอยู่ตรงนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมเนี่ยก็รอมึงมาเนี่ยเมื่อไหร่จะมาบอก
เจ้าบ่าวก็บอกว่าเออมาถึงแล้วเนี่ยที่ปักหมุดเนี่ยแต่ไม่เห็นเลยไม่เห็นเจอเลย
บอกอันนี้เดี๋ยวไปตั้งใหม่ก็ส่ง location มาใหม่ พยายามที่จะไป อืม
ปรากฏว่าไปรอบสองก็เหมือนเดิมครับพี่แจ๊คหาไม่เจอ
ก็เอ๊ะอยู่ตรงไหนเนี่ยหายังไงก็โทรหาไอ้สามอีกทีหนึ่ง
บอกว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยหาไม่เจอเลย
เจ้าสามนึกขึ้นได้บอกว่าเอ้ยก่อนมาถึงโรงแรมนี้
เห็นป้ายสัญญาณไฟจราจรที่เป็นระวังคนข้ามถนนนะครับ อ่า
ตรงนี้ไอ้เจ้าบ่าวเขาก็เลยอ๋อเหมือนขับผ่านมา
ก็เลยขับวนกลับไปปุ๊บปรากฏว่าเจอโรงแรมนี้ครับ อืม
พี่แจ๊คก็โรงแรมเป็นสภาพเหมือนตึกแต่ว่าอยู่ในอยู่ในที่พื้นที่ห่างไกลครับ อืม
พอมาถึงเนี่ยไอ้เจ้าบ่าวครับจอดรถอยู่หน้าหน้าโรงแรมติดถนนนะครับ
แล้วก็เช็คอีกทีหนึ่งเลยว่าล็อกรถหรือเปล่า
สาเหตุที่ต้องล็อกเช็คว่าล็อกอีกทีหรือเปล่า
เพราะว่าโรงแรมมันมืด แทบจะไม่มีไฟเปิด
แล้วก็รถที่มาจอดในโรงแรมเนี่ย ไม่มี แทบจะไม่มีเลย นะครับ
แล้วก็ อะโอเค มึง เอายังไงดีวะ
ก็เลยโทรหาไอ้สามอีกทีหนึ่งบอกว่าเออมาถึงแล้วเอาของมาอะไรแล้วกัน
แต่ว่าคืนนี้ก็คงปล่อยเพื่อนแหละเขาอยากอยู่ของเขาก็ให้เขาอยู่ของเขาไป
เจ้าสาวเขาก็ลงมาถือของมาให้
เจ้าบ่าวก็ถามว่าสามมึงอยู่ไปได้ยังไงเนี่ย
บอกว่าทำไมมีอะไรเหรอ
บอกมึงไม่เห็นเหรอว่ามันแปลกอะ มืดก็มืดคนก็แทบจะไม่มี
กลับเถอะ เรียกเพื่อนกลับเลยนะ
เพราะว่าตอนเขาเข้ามาครับมันก็ยังไม่ได้มืดมาก
แต่พอว่ากลางคืนแล้วเนี่ยมันมืดจนแบบว่า น่ากลัวครับพี่แจ๊ค
ก็ลังเลอยู่พักนึงลังเลอยู่พักหนึ่งก็เอาไงดีวะ
บอกเอางี้ เดี๋ยวไปนอนบ้าน เมียกูก็ได้ อืม
แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาที่พักที่อื่น

แล้วมันที่มันที่จะดูน่าปลอดภัยมากกว่านี้ครับ

เขาก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ

ขึ้นไปเก็บของแล้วก็เรียกน้องเขาออกมาด้วย

ข้างข้างล่างอะครับพี่แจ๊คก็ต้องใช้คีย์การ์ดแตะประตูของโรงแรม

นั่นหมายความว่าห้องข้างบนเนี้ยคีย์การ์ดมันถูกดึงออก
แล้วน้องผู้หญิงคนนี้ครับก็อยู่ในห้อง
โดยที่ไม่มีไฟไม่มีแอร์อะไรด้วยเลย
ปรากฏว่าเจ้าสามก็พอถึงห้องปุ๊บ
เอาคีย์การ์ดแตะที่ประตูเปิดเข้าไปเนี่ย
ปรากฏว่าเห็นน้องผู้หญิงคนนี้ครับนอนคุมโปรงอยู่ แล้วก็ตัวสั่น อืม
แล้วพูดว่ากลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้ว อืม
น้าสามก็เลยรีบวิ่งเข้าไปดูว่าเอ้ยหนูหนูเป็นอะไร

เจ้าสามก็เห็นว่าท่าไม่ดีแล้วเอาไงดี
เก็บของแล้วกันไปเราเราออกจากที่นี่กันเถอะ
หลังจากที่เก็บข้าวเก็บของแล้วก็ ออกจากโรงแรม
ครับคือโรงแรมอะมันมันไม่มีลิฟต์ครับพี่แจ๊คเพราะสูงประมาณสักสี่ห้าชั้นเพราะว่ามัน
มันไม่มีลิฟต์อะครับคือเลยต้องเดินลง
จังหวะที่เขาเดินลงมาครับมาด้วยกันกับน้องผู้หญิงอะครับ
ก็ปรากฏว่าสวนกันกับชายแก่คนหนึ่ง
ถ้าสวนกับชายแก่ธรรมดาก็ดูไม่น่ากลัวแต่ที่มันดูน่ากลัวกว่าก็คือว่าถือท่อแป๊บ

แล้วก็ด้วยความที่สามครับเขาก็สงสัยว่าถือท่อแป๊บขึ้นมาข้างบนทำไม อืม
เจ้าสามก็ยืนมองอยู่พักหนึ่งแบบยืนระหว่างแบบสวนกันนะครับเขาก็หันคอไปดูครับ
เช่นกัน แล้วก็มือก็กำท่อแป๊บเอาไว้อะครับพี่แจ๊ค
ก็คุณจงกุญแจวางไม่เอาเงินมาจำออก
จากตรงนั้นเลย นะครับเดี๋ยวขออนุญาตสรุปตรงนี้ก่อน นะครับเรื่องชายแก่ตรงนี้เนี่ยครับ อืม

แต่ที่มันน่ากลัวกว่าผีก็คือว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่สติไม่ดีล่ะ อืมอืม

แล้วถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาพยายามที่จะทำร้ายคนที่มาพักอาศัยที่นี่ล่ะ

ก็อยู่ดีๆเอาท่อแป๊บฟาดหัวนี้ก็คือตายเหมือนกันนะอ่า อืมอืมอืมอืม
เหตุการณ์ดูเหมือนจะจบลงครับพี่แจ๊คก็หลังจากที่ ไปที่บ้านของเจ้าสาวกันเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วก็ไปไปมามาเที่ยวไปเที่ยวมาใช้คำนี้ดีกว่าเที่ยวไปเที่ยวมาครับพี่แจ๊ค
กลายเป็นว่าผู้หญิงคนนี้มาเป็นแฟนกันกับเจ้าสาว ถึงขั้นตามมาอยู่ที่กรุงเทพด้วยเลย นะครับ
ตามมาด้วยยังไงตามมาอยู่กินกันอย่างดีเลยนะครับพี่แจ๊ค
แล้วก็เจ้าสามเนี่ยไปเงิน เลี้ยงดูอย่างดี นะครับ
ด้วยความที่พอมันระยะเวลามันผ่านไปเดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือนเข้าไปแล้วเนี่ย อืม
คุณแม่ของเจ้าสามอะครับก็เลยโทรมาหาไอ้เจ้าหนึ่งบอกว่า
ไปทำอะไรกันมา ตอนที่หลังจากกลับมาจากจังหวัดเนี้ย

กระสามันเปลี่ยนไปนะ
บอกเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปยังไงแม่

หน้าตอบขอบตาค้ำเลย
ครับ นะครับ คือคุณแม่เขาเนี่ยเป็นคนที่มีความเชื่อนิดนึง
ก็เชื่อว่าลูกชายเขาเนี่ยน่าจะต้องโดนของ
ก็เลยไปปรึกษาพระนะครับ
ปรึกษาพระเอาชะตาปีเกิดเนี่ยเอาไปให้พระดูว่า
เนี่ยลูกชายฉันเป็นอะไรก็ปรึกษาทางพระครับ
อันนี้คือคุณแม่เขาเล่าให้หนึ่งฟังหนึ่งก็เล่าให้ผมทีหนึ่ง
เขาบอกว่าลูกชายเนี่ยโดนของ นะครับ
แล้วก็ของเนี่ยมันเป็นของของประเทศเพื่อนบ้านด้วย นะครับ อืม

เราได้แต่ได้แต่ประพฤติดีจน
จนกว่าจะหมดเวรหมดกรรมกับคนนี้ครับ

จุดประสงค์หลักของผู้หญิงคนนี้ครับที่ที่เข้ามาเนี่ย
ตั้งข้อสันนิษฐานเอาไว้ว่าน่าจะใช้ คาถา
หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับเพื่อทำให้เจ้าสามเนี่ยรักหลง
เพราะว่าระหว่างระหว่างที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ

ถึงขั้นให้เงินไปทำศัลยกรรมที่ ต่างประเทศเลย

ซึ่งมันแปลกมากกับคนที่เพิ่งเจอไม่กี่ วัน
หรือจะเจอกันแค่ครั้งเดียว
ก็จนแล้วจนรอดเนี่ยหลวงพ่อก็บอกแค่ว่า
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกคงไม่ถึงชีวิต

แล้วเดี๋ยวพอถึงเวลาเนี่ยมันก็จะหมดไปเองแล้วก็จะหายไป นะครับ
ก็เป็นไปตามที่หลวงพ่อเขาพูดครับ
ก็จนถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยที่สามอะครับ
เขาเริ่มไม่มีอะไรให้น้องเขาแล้วครับ
น้องเขาก็หายไปจากชีวิตเจ้าสามเองเลย
แล้วก็สิ่งที่สังเกตเห็นได้เลยก็คือว่า

เพราะว่าที่เขาไปเที่ยวแบบอาจจะต้องมีแบบ

เจ้าสามบอกว่า สังเกตที่หลัง

มันดูเหมือนไม่ใช่รอยสักที่เราเห็นแบบยันเก้ายอดหรืออะไรสองแถวประมาณนั้นนะครับ อืม
อัคระเนี่ยมันเป็นเหมือนของทางประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ครับ
ใช่เราก็เลยคิดว่าน่าจะชัดเจนแล้วแหละว่าอันนี้น่าจะโดนของของ ประเทศเพื่อนบ้านเล่นงานเขาให้ นั่นแหละครับ อืม
ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์โดยรวมที่เพื่อนกลุ่มหนึ่งไปงานแต่งเพื่อน
ที่จังหวัดหนึ่งที่อยู่ทางภาคเหนือก็แล้วกัน
ปรากฏว่าเหตุการณ์แรกเนี่ยก็คือไป ไปถอยชน โดนสารเป็นสารตายาย
แล้วก็ไปทับเอาตุ๊กตานางรำแขนหัก ขาดดีกว่า
ติด ล้อมาเลย อันนี้หลอนติดล้อของแท้ หักเลยติดล้อเลย
เพราะดูเหมือนว่าอย่างที่คุณกายเล่า
มือมาแบบผิดรูปผิดร่าง ใช่ใช่
หลังจากที่เหตุการณ์นั้นเคลียร์จบปุ๊บ

คือหนึ่งในเพื่อนกลุ่มนั้นเนี่ย
ไปผมเรียกว่าไปพบรัก
กับผู้หญิงคนหนึ่งก็แล้วกัน

อยู่กลายเป็นเจอกันไม่กี่ครั้ง

ถึงขั้นพามาอยู่ที่บ้าน
มาอยู่ที่กรุงเทพอยู่กันเป็นผัวเมียเลยนะ

เช็คไปเช็คมาคุณแม่เนี่ยเขารู้สึกแปลกไว้

ทำไมอยู่ผอมไปหน้าตาสู้ไป
ปรากฏว่าคิดว่าน่าจะโดนของ

แล้วตอนที่ผู้หญิงคนนี้ไปอยู่บ้านได้ถามไหมว่า
แล้วยังไงเขาปฏิบัติกับแม่ของคุณสามยังไง

เขาใช้ชีวิตตามปกติครับพี่แจ๊ค

เหมือนมีผู้หญิงคนนี้มาอยู่ในชีวิตของบ้านหลังนี้ไปเลย

กลับมาโทษนะได้เมียใช่งงอุ้ยแสดงว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก

และที่สำคัญคือสูบแต่ทรัพย์สมบัติเอาแต่เงิน

แล้วพอแก้ของได้หรือว่าทำปล่อยให้เวลามันผ่านพ้นไปเนี่ย

เหมือนกับของที่เขาทำมันค่อยคลายเพราะไม่มีอะไรจะให้แล้ว

โห หมดไปเยอะดิ

เพราะว่ามาหลอกเอาทรัพย์สมบัติ
แต่คนทำแบบนี้นะส่วนมากนะจบไม่สวย

มันจะได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวมันจะได้แค่ตอนเริ่มต้น
แต่พอเวลาผ่านไปเดี๋ยวเขาก็จะได้รับผลกรรมของเขาเอง

ที่มาเล่าเรื่องนี้ให้ชาวสถานีผีดุอย่างพวกเราได้ฟังกัน

ฝากถึงคุณผู้ชมนะครับสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอน
ตื่นเต้นน่ากลัวแบบนี้อย่าเก็บไว้คนเดียวครับ
ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการนะครับ
เป็นเรื่องราวเต็มเรื่องหรือพิมพ์เป็นเรื่องราวย่อได้หมดเลย
แล้วแต่ความสะดวกอย่าลืมแนบเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับมาด้วยนะครับ
ทางทีมงานของเรานั้นจะได้ติดต่อกลับไปหาคุณผู้ชมได้อย่างสะดวก
เพื่อวันหนึ่งเรามีโอกาสจะได้มานั่งเคียงกันนั่งคุยกันแบบคุณกายแบบนี้ครับ
แล้วก็ในสัปดาห์นี้สถานีผีดุของเราเวลาหมดหมดเวลานะครับ
อย่าลืมนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
เหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลไปพร้อมกันครับ
และสัปดาห์หน้าพลาดไม่ได้เหมือนเดิม
ได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางสถานีผีดุของเรา

รอติดตามกันให้ดีรับรองว่าเดือดไม่แพ้กันครับ
สัปดาห์นี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์

สามารถชมสถานีผีดุย้อนหลัง

หลอนแบบไทยและหลอนในต่างแดน
คลิกชมด้านล่างนี้ได้เลยครับ